ว่าทุกคนจำชื่อของน้องอ๊อฟธนกฤษได้นะคะ
น้องเป็นอดีตดาราวัยรุ่นหนังเรื่อง สิบหก ห้าสิบเก้า เดือด
ตอนนั้นน้องคืออนาคตกำลังรุ่งเลยหนังก็คือได้รับความนิยมเยอะมาก
แล้วปรากฏว่าเคราะหร้ายนะคะน้องถูกผู้หญิงเมาแล้วขับ
ขับรถชนจนน้องเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถล้ม
แล้วก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาปีกว่าแล้วอะค่ะ
นี่น้องก็อยู่กับคุณแม่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ วันนี้ผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่ไปที่บ้านน้องออฟนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะได้เจอคุณแม่น้องออฟคุณแม่ดวงกมลนะคะแม่บอกว่า ตอนนี้เนี่ยน้องออฟอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะยิ้มได้แล้วค่ะจากก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นภาพที่น้องออฟเหมือนกับนอนตะแคง
อยู่บนเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แต่เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้นี้น้องยิ้มอะแม่บอกน้องยิ้มได้แล้วชูไม้ชูมือตอบสนองได้

ถือได้แล้วนะคะเวลาดูโครงดูคลิปต่างอย่างบางทีคุณแม่ทำพรมลายดาวสวย
เอาไว้ขายหรือว่าทำขนมข้าวตัดแผ่นใหญ่ไว้ขายเนี่ยออฟก็เอามือไปหยิบจับได้บ้างค่ะ
แต่ว่าก็ยังคงต้องให้อาหารทางสายยางแล้วก็ยังนอนติดเตียงอยู่นะคะนี่นี่
เห็นไหมอาการดีขึ้นจริงทีนี้คุณแม่บอกว่าไปขอให้อาจารย์ภัยศาล
อาจารย์ภัยศาลเปิดบุพกรรม ช่วยนิมิตถึงเจ้ากรรมนายเวรของน้องออฟหน่อย ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เห็นอาจารย์ภัยศาลไปช่วยเรื่องเจ้ากรรมนายเวรของพี่เมฆวินัยไกรบุตรไง
ก็เลยไปขอให้ช่วยหน่อย ซึ่งอาจารย์ภัยศาลเนี่ยก็แนะนำให้ไปทำบุญถวายสังฆทานนะคะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยนิมิตที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะ
น้องออฟเนี่ยเป็นคนสนิทของเจ้าเมืองมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต
แต่ใช้อำนาจเกินเหตุสั่งฆ่าคนไปถึงแปดคน
ซึ่งอาจารย์บอกชื่อเบื้องต้นมาก่อนสามคน
บอกเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับน้องออฟ

แม่ก็เลยลองไปสืบหาดูค่ะว่าเอ๊ะสามคนที่อาจารย์พูดมาเนี่ย

ปรากฏเจอจริงค่ะคุณ
แม่บอกแม่เจอทั้งสามคนเลยนะคะ
ทั้งที่อาจารย์แค่เอ่ยชื่อแล้วไม่รู้จักกันมาก่อน

ซึ่งก็ได้มาทำพิธีขอขมากันนะคะ
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่สบายใจเลย
เพราะหลังจากทำพิธีขอขมาเสร็จ
ไม่กี่วินาทีนะคะ
พานล้มคว่ำจนแก้วแตกเลยค่ะ ณ บัดนี้ขอให้ทั้งสามยกโทษอโหสิกรรมให้
กรรมต่อกันและกันเลย สาธุ สาธุ สาธุ แล้วเดี๋ยวหยาดน้ำกันเนาะ อืมอ่า หยาดน้ำลงขันเดียวกันเลยโอ้โห นั่นนะ
คือคว่ำคว่ำไปเลย ก็คือจบกันแล้วเนาะ คือแม่ยืนนิ่งไปเลยนะคะตกใจ

ตรงจุดที่วางมันหมิ่นเม วางไม่ค่อยดีมันก็เลยร่วงลงไปนะคะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าปัจจุบันอะนะคะ
เรื่องทางคดีเนี่ยจริงสารตัดสินไปแล้วด้วยนะ
แต่คู่กรณียังไม่นำเงินมามอบให้ตามคำสั่งของศาลเลย

เพราะต้องเร่งหาเงินไปรักษาน้องออฟ
ให้ความช่วยเหลือด้วยการดูนิมิตให้ นั้นก็น่าจะเป็นคนมีอำนาจบาดใหญ่แบบ
น้องใช้อำนาจเกิน

แล้วตอนนี้แม่อ้อมได้ชื่อมาสามคนเนาะสามชื่อ
ก็ตรงเป๊ะหมดเลย สมัย

ทีมข่าวก็บอกว่าทุกวันนี้แล้วคุณแม่ทำยังไงดูแลน้องออฟ
แม่บอกแม่ก็โพสต์คลิปในติ๊กต๊อกขายของนั่นแหละ
ขายหมี่กรอบข้าวซอยตัดพรมเช็ดเท้าและอื่น
ก็ทำทุกวิถีทางอะนะหารายได้เพิ่มเพื่อจะเอาเงินมารักษาน้องออฟอีกทางนึง
ใครอยากจะช่วยเหลือคุณแม่อยากช่วยเหลือน้องออฟเนี่ยเข้าไปได้เลยนะคะ
ที่ติ๊กต๊อกแล้วก็เพจเฟซบุ๊คชื่อแม่น้องออฟไปอุดหนุนกันได้ค่ะนี่
ข้าวซอยอร่อยมีกรอบหรือพรมเช็ดเท้าที่คุณแม่ทำลายสวยเนี่ย
อุดหนุนคุณแม่ได้เลยนะ ทีมข่าวก็เลยได้ไปคุยกับอาจารย์ไพศาลนะคะ
ว่าน้องออฟมีโอกาสจะดีขึ้นไหมจากที่อาจารย์ได้ไปช่วยเหลือเห็นนิมิตต่างเนี่ย
อาจารย์บอกก็ยินดีจะช่วยถึงที่สุดนั่นแหละแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเวรกรรมของแต่ละคนเนาะ
ทำกันมาแต่ชาติปางก่อนบางทีหมอวินิจฉัยโรคไม่ได้
ก็มีเพียงบุญกุศลที่ช่วยค้ำชูก็แนะนำให้น้องไปทำบุญเยอะ
ตอนนี้เข้าสู่นิมิตของน้องออฟได้แล้วเนี่ยก็พอจะมีความหวังให้น้องเหมือนกับดีขึ้นมาได้บ้าง